เรื่องราวต่อไปนะครับให้ดูกันเนี่ยคือ
แล้วก็ทำให้หลายคนไม่ได้ออกไปไหน
ไม่ได้ไปซื้อของซื้อของตามห้างต่างเพราะบางทีก็ยังกลัวอยู่
คนนี้เนี่ยเขาชอบสั่งซื้อของออนไลน์ซะเยอะ
ส่งของมาแล้วของข้างในมันเกิดเสียหาย

กแกรกไม่น่าเหลือแล้วครับ

แน่นอนฮะพอเปิดออกมาแล้วก็อย่างที่เห็นครับ

สุดท้ายของข้างในได้รับความเสียหาย

เห็นไหมเศษกระจกหลุดออกมาด้วย
ได้ยินเสียงแล้วมันบาดใจ
ใจสลายเลยค่ะ นั่นน่ะสิครับ
คือเป็นรูปภาพหลวงพ่อเต๋พร้อมกับกรอบกระจกด้านหน้า
มันแตกเสียหายยับเยินต้องบอกว่ายับเยินจริง
ไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ ละเอียดน่ะ
นี่แหละครับเรื่องนี้นะครับถูกโพสต์จากเฟซบุ๊คส่วนตัว
โดยผู้โพสต์เนี่ยระบุว่า เมื่อวานส่งของมาแล้วก็ถูกแกะออก
แล้ววันนี้ส่งมาก็เละเทะแจ้งใครดีคะ
คือของมาแล้วแต่ของเละอย่างนี้เอาไงดีจะแจ้งใครได้
หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแพร่ลงไปในโลกโซเชียลทีมงานของเราก็ติดต่อไปนะ
ไปถามเจ้าของพัสดุนี่แหละก็คือคุณขวัญ
ถ้าเธอเนี่ยก็เล่าว่า ตนเองเนี่ยสั่งรูปภาพของหลวงพ่อเต๋พร้อมกรอบรูปนะครับ
ค่าประมาณ สองพันแปดร้อย บาท ราคาก็แพงอยู่นะ สองพันแปดร้อย บาทนะ
สั่งมาที่บ้านนี่แหละทางร้านก็จัดส่งมาให้ตามปกติ
แต่พอสินค้ามาถึงที่บ้านตัวเองก็แปลกใจแล้ว
เพราะว่าหยิบมาแล้วมันได้ยินเสียงเหมือนมีเศษแก้วอยู่ข้างใน
ตัดสินใจถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ดูจากรอบๆเนี่ย
เขาแพ็คของมาเนี่ยนะเขาเขียนเอาไว้ด้วยนะไว้ห้ามโยน
อันนี้สำคัญห้ามโยนของข้างในมันแพงมาก
แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ
ตัวเธอเองบอกว่าหลังเกิดเหตุแบบนี้ก็ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทขนส่งแต่อย่างใดนะ
คือเธอน่ะสงสารพนักงานเลยไม่อยากเอาเรื่องนะครับ
ส่วนกรอบภาพที่เสียหายคือทางร้านต้นทางที่ส่งมาเนี่ยก็จะรับผิดชอบให้
โดยนำกระจกมูลค่าห้าร้อยบาทมาเปลี่ยนให้ก่อนที่จะจัดส่งมาคืนให้กับเจ้าของร้านต่อไป
แต่ยังไงซะผมอยากให้ฟังเสียง ผู้เสียหายซะหน่อยนะครับ